ท่านผู้ชมครับชีวิตคนเราเนี่ยอยู่ดีอะไรก็เกิดขึ้นได้
อยู่ดีภัยก็มาถึงตัวดูเหตุการณ์ที่ขอนแก่นหน่อยนะฮะ
ที่ตำบลบ้านเป็ดนะครับเดี๋ยวมีภาพในกล้องวงจรปิด
หกโมงเย็นเมื่อวานนี้จะเห็นคนร้ายคนนึงเนี่ย
ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ไปกระชากสร้อยเข้ามา ค่ะ
ถูกเขาไล่ตามเนี่ยทิ้งจักรยานยนต์วิ่งหนี
นี่ฮะแว๊บไปนู่นอะเสื้อแดงนั่นคนร้าย
แล้วไปปีนกำแพงบ้านเข้าบ้านหลังหนึ่ง
นี่เห็นไหมฮะขโมยรถคันนี้
คือเจ้าของรถเนี่ยเขาสตาร์ทเครื่องเปิดประตูบ้านอยู่หน้าบ้าน

เขาเห็นคนร้ายเนี่ยปีนข้ามกำแพงแล้วขึ้นไปขับรถเขาเนี่ย
เขาไปปิดประตูรั้วมันพุ่งชนเลยฮะ เนี่ยรั้วร่วงลงมา
นี่ฮะเขาก็วิ่งไล่ตามโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ
อยู่ดีดีก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนี่เป็นกล้องวงจรปิดของบ้าน
หลังตรงกันข้ามนะครับเจ้าของรถเจ้าของบ้านเนี่ย
ถูกชิงรถไปชื่อคุณกิติศักดิ์อายุยี่สิบสองปี
ส่วนคนก่อเหตุนี่ชื่อกิติชัยนะชื่อคล้ายกันนี่
กันชนยังนี่ พังอยู่เลยนี่ฮะประตูรั้วบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
คือไปเจอรถอีกทีนึงไปจอดทิ้งเอาไว้นู่นนะฮะ
ไกลจากบ้านเนี่ยไปพอสมควรนะครับไปติดเครื่องทิ้งไว้ที่ลานจอดรถ
ไปเจอตอนสามทุ่มนู่นเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณหกโมงกว่า
ไปทิ้งไว้ที่ตลาดอู้ฟู้นะในพื้นที่บ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น
คุณกิติศักดิ์เจ้าของรถที่คนร้ายชิงรถไปเนี่ย
บอกว่าก่อนที่คนร้ายจะมาเอารถของเขาไปเนี่ยไปก่อเหตุกระชากสร้อยชาวบ้านก่อนนะ
แล้วเขาก็ไล่ตามจับกันก็ทิ้งจักรยานยนต์วิ่งหนีถอดเสื้อแจ็คเก็ตสีเขียว
ที่เป็นของรายเดอร์เนี่ยทิ้งไว้ด้วยแล้วมาที่บ้านเขาเนี่ย
เขาสตาร์ทเครื่องไว้ในบ้านพอดี คนร้ายปีนกำแพงเข้ามา ค่ะ
เขาก็รีบปิดประตูรั้วมันพุ่งชนประตูบ้านแล้วหนีไปเลย
ผมก็สตาร์ทรถไว้อยู่ในบ้านกำลังว่าจะออกไปตลาดประมาณเนี้ยครับ
แล้วทีนี้เห็นเขาเรียกกันว่าโจรโจรโจรมีโจรมา
ผมก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าจะมีโจรได้ยังไงประมาณนี้ครับ
เขาก็ชี้แบบประมาณบอกว่าอย่าเข้ามาประมาณนี้ครับ

รถผมหันหัวมาฝั่งนี้เขาก็ขึ้นรถเลยครับ
ขึ้นรถแล้วพยายามจะ พยายามจะ ออกจากบ้านนะครับ
จะถอยออกผมก็ปิดประตูกั้นไว้ไม่ให้เขาออก
เขาก็ ถอยหลังชนเลยครับ
อ่าออกจากบ้านคุณกิติศักดิ์ไปแล้วนี่นี่คือร่องรอยสุดท้ายตลาดอู้ฟู่
ไปจอดทิ้งเอาไว้แล้วกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะ
นี่เขาไปเจอรถตอนสามทุ่มแต่ไม่เจอตัวนะฮะ
ผู้ต้องหาชื่อนายกิติชัยนี่เอาเสื้อคลุมหัวเดินหนีไปเลย
ไม่มีใครจำได้เลย แต่ตำรวจบอกไม่เป็นไร ค่ะ
ตามต่อได้สุดท้ายเมื่อเช้าฮะไปจับได้ที่บ้านพักที่ตะมนต์ในเมืองจังหวัดขอนแก่น
อุตส่าห์คลุมหัวหนีนี่ครับทุกผู้ชมครับ
มีมีดพกด้วยมีหมวกกันน็อกด้วย

เสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุมีถุงสีแดง

อะไรจากใครนะ แต่จากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายมีประวัติก่อเหตุมาหลายพื้นที่นะครับ
ในพื้นที่สพบ้านเป็ดนะฮะ แล้วการตรวจค้นในห้องพักผู้ต้องหาก็เจอกล่องใส่ทองคำ
ของร้านทองต่างคาดว่าจะเป็นของผู้เสียหายหลายคนที่ถูกขโมยมา
ภรรยาผู้ก่อเหตุบอกว่าตกใจมากไม่คิดว่าสามีจะก่อเหตุแบบนี้นะคือไม่ได้โกรธนะแต่เสียใจ
ตอนก่อเหตุเมื่อวานก็กลับมาที่บ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าไปก่อเหตุมา
ก็คิดว่าการพนันนะคะพี่จะบอกว่าแกเมาหรือว่าอะไรก็คงไม่ใช่เพราะแกไม่ได้เป็นคนกินเหล้าค่ะแล้วก็ไม่ได้เสพยาด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ก็แค่รู้สึกผิดค่ะพี่ แต่ก็ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดแล้วค่ะพี่ แต่พี่แค่ไม่ได้ตั้งตัวไว้อะค่ะพี่แล้วณเวลานั้นที่เข้ามาก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรค่ะพี่ไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องอะไรประมาณนี้
ถามว่าตอนนี้อยากเจอไหมก็อยากเจอนะคะพี่แต่ก็ ก็แค่อยากจะบอก ก็ให้ยอมรับ ก็ให้ยอมรับความจริงนะคะพี่
แล้วก็ แค่ อยู่จุดจุดไหน ก็ให้ทำให้ดีแหละค่ะพี่เพราะมันเกิดขึ้นไปแล้ว หนูเอง หนูเองก็ไม่ได้ทิ้งนะคะพี่ ท่านผู้ชมครับมีผู้เสียหายที่เขาทราบข่าวเนี่ยมาดูตัวผู้ต้องหาด้วยนะฮะ บอกเคยถูกกระชากสร้อยคอทองคำหนักสองบาทเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ส่วนนายกิติชัยเนี่ยตอนนี้ถูกแจ้งข้อ ค่ะ
หาชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะโดยมีอาวุธ นี่คือคดีล่าสุดนะคดีก่อนๆก็ต้องไล่สืบสวนสอบสวนขยายผลกันต่อไป อืม ค่ะ